มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยเพราะว่าวันนี้วันศุกร์นะ
บางคนจะขับรถไปต่างจังหวัดต้องระวังกันด้วย
โฟเฟอร์รถพ่วงยี่สิบสองล้อคุณผู้ชมขับรถบรรทุกรำข้าวมาเต็มลำ
หลับในนะครับพลิกคว่ำอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
รถเป็นอามภาษณ์ทั้งเส้นเลยไปไม่ได้ครับ
ส่วนที่ชนบุรีรถบรรทุกหกล้อเขารับจัดโต๊ะจีนนะฮะ
แล้วเขาก็พลิกคว่ำเหมือนกันแล้วก็บาดเจ็บระนาว
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการบรรทุกหนักจนเกินไป
ไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนที่ชนบุรีครับ
รถบรรทุกหกล้อพลิกคว่ำมีผู้บาดเจ็บเยอะทีเดียว
เหตุเกิดบนถนนสายสามสามหนึ่งหมู่ที่เจ็ดตำบลครองกิว

ตำรวจก็ตรวจที่เกิดเหตุไปพบรถหกล้อบรรทุกเก้าอี้โต๊ะจีนต่าง
อุปกรณ์การทำอาหารมาเต็มคันเลยนะฮะเตรียมไปจัดโต๊ะ

ของที่อยู่บนหลังรถกระจายเกลื่อนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นจานเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะรวมทั้งคนด้วย

ซึ่งนั่งอยู่บนด้านหลังของรถตกลงมากระจายเกลื่อนบาดเจ็บกันหมดเลย
กู้ภัยต้องเร่งไปช่วยประถมพยาบาลในเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวทั้งหมดนั้นส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
นางชิชนก สมสกะอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของโต๊ะจีนนี่แหละก็บอกว่า
ขับรถตามหลังมาเห็นรถที่ลูกน้องขับทำไมมันสายไปสายมา
คาดว่าอ๋อข้างหลังมันคงจะแบบบรรทุกมากเกินไปหรือเปล่า
เพราะทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทั้งคนทั้งของเนี่ยบรรทุกเยอะเหลือเกินนะฮะมาเต็มคัน
สุดท้ายพอมันสายปุ๊บมันก็พลิกคว่ำ
แล้วลูกน้องที่นั่งมาข้างหลังรถมีทั้งลูกน้องมีทั้งแม่ครัวเด็กยกของ

ส่วนของที่อยู่บนหลังรถก็กระจายเกลื่อนอย่างที่เห็น
เมืองต้นก็จะมีการสอบสวนคนขับอีกครั้ง
ว่าสาเหตุเกิดจากเขาประมาทหรือว่ามีการบรรทุกของกันกันมากจนเกินไป

อีกเหตุการณ์หนึ่งไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุเป็นรถพ่วง๒๒ล้อลำเต็มเลย
เขาบรรทุกรำข้าวมาเต็มคันหนักยี่สิบเก้าตัน
บรรทุกมาจากนครปฐมจะไปส่งที่โรงงานที่จังหวัดสงขรา
ระหว่างทางคนขับเกิดหลับในนะฮะ
ทำให้รถตกร่องกลางถนน
แล้วก็เสาไฟฟ้าส่องสว่างอีกหนึ่งต้น
สายเอเชียฝั่งขาขึ้นนะฮะตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลชาญวิทย์ที่ตำบลดุสิต
ที่เกิดเหตุพบนายชาญวิทย์มิตรวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนที่เขาเป็นคนขับก็บาดเจ็บที่เท้าซ้ายแล้วก็มีแผลฉีกขาด

ทางด้านของเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมพยาบาลทำแผลให้เบื้องต้น
เหตุการณ์นี้โหก็ทำให้ถนนทั้งสายเป็นอมภาพไปเลย
รถไม่สามารถผ่านได้เลย
ตำรวจและกู้ภัยต้องคอยอำนวยความสะดวกบนถนน
ก่อนที่จะประสานให้รถมายกออกไป
แล้วก็ลากออกไปจากพื้นที่เพื่อเคลียร์ทางให้รถสามารถใช้การได้ตามปกติครับ